พระภิกษุมีการครองจีวรหลายประเภทการห่มคลุมเป็นการครองจีวรเมื่อออกนอกวัด
ห่มคลุมคือการนำจีวรมาห่มพันกายคลุมไหล่ทั้งสองข้างให้มิดชิด
โดยม้วนชายจีวรเข้าหาตัว ม้วนของชายจีวรนี้เรียกว่าลูกบวบ
แล้วจึงใช้มือขวาแหวกชายลูกบวบออกมาเพื่อที่จะพาดสังคาติทับที่ไหล่ซ้าย
ซึ่งตามพระวินัยแต่เดิมนั้นถ้าภิกษุไม่ห่มคลุมในเวลาออกนอกเขตวัดถือเป็นอาบัติ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน